พาไปดูการขอโชคขอลาบจากแม่ผีเสื้อสมุทร
แม่ผีเสื้อสมุทรเนี่ยเราเล่าข่าวกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วก็โด่งดังไกลถึงเวียดนามนะ
มีนักธุรกิจชาวเวียดนามเนี่ยมาแก้บนแม่ผีเสื้อสมุทร
เขาขออะไรขอแบบไหนขอที่ไหนไปดูค่ะ

ที่นี่เอางี้ละกันบอกจัวหัวไว้เลย
เราเคยเล่าข่าวว่ามีคนเคยถูกรางวัลที่หนึ่งจากที่นี่
นี่ไงอ่าจัวไว้แบบนี้คุณต้องรีบฟังเลยค่ะ
เพราะมีนักธุรกิจชาวเวียดนามเนี่ยเธอนำหมูทั้งตัวเห็นไหม
หมู ใหญ่มาก โอ้โห ตีดู หมูทั้งตัว เอามาถวายแม่ผีเสื้อสมุทร เนี่ยค่ะ

สดเนื้อแน่นขาวอวบเลยนะคุณชนะนะ เออเนี่ยค่ะ ใช่เลย
เอามาถวายให้กับแม่ผีเสื้อสมุทรอยู่ที่อาสมฤษีเกรียงไกรพลายสยาม
ที่ตั้งคือเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ เจ็ด บ้านโป่งพรานอินตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ครับ
นักธุรกิจสาวท่านนี้มาพร้อมกับสามีนะคะ
เธอเนี่ยเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับสายหมู่นะโด่งดังมากในเวียดนาม
มาครั้งนี้เนี่ยนำเครื่องบวงสวงมามากมายไม่ว่าจะเป็นหมูสดหนึ่งตัวหนักถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลกรัม
เครื่องดื่มขนมหวานและจ้างนางรำมารำถวายกันชุดใหญ่เลยค่ะ

ให้ธุรกิจเติบโตประสบความสำเร็จ
แล้วยังได้รับโชคที่เวียดนามกว่าสองแสนบาท
ฮะ เออ บ้านเรา ผมเข้าใจแล้วผม

ลอตเตอรี่เวียดนามเขาก็มี

คนไทยเราก็นิยมลงทุนต่างประเทศด้วย
อันนี้เรื่องจริง ก็จริงไง มันก็
เลยไม่แปลกที่นักลงทุนต่างชาติ

เนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่โด่งดังไปไกลแล้วอะ
ก็เลยต้องถวายชุดใหญ่อย่างนี้นะคะ
ทีนี้พอทำพิธีบวงสวงกันเสร็จสิ้น
ยังไงต่อ มันจะต้องมีการล้วงหน่อยสิคะ ยังไงต่อครับ

ให้ฤษีเกรียงไกรเนี่ยทำการล้วงหายทองคำนะ

สุดท้ายได้มาสามป่องแบบนี้

เป็นปองสีส้มสดใสนะคะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่างวดนี้
มันจะบันดาลโชคลาภมาให้หรือเปล่า
วันนี้วันที่อะไรแล้วสิบห้าพรุ่งนี้

ว่าสามปองนี้จะทำให้เราสุขสมปองหรือไม่

โอ้ย โจทย์คราวหลังอะโจทย์

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว

โห แต่ดูนี่ไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ

เออเล่าข่าวขำอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียส
พอสุดท้ายเวลาเอาใจไปใส่

สุดท้ายก็สลายใจสลาย